คุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบเก้า ปีที่ผ่านมานะคะไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินกลุ่มนี้อย่างแน่นอน
ล่าสุดค่ะพวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของอดีตศิลปินขวัญใจยุค เก้าสิบ เลยทีเดียวนะคะ
ที่พวกเขาเตรียมกลับมาระเบิดความมันอย่างยิ่งใหญ่บนเวทีอีกครั้งหลังห่างหายมานานร่วม ยี่สิบ ปีค่ะ
เตรียมกลับมาสร้างปรากฏการณ์บนเวทีคอนเสิร์ตเพื่อเอาใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ กันแล้ว
มาจับไมค์ร้องเพลงให้แฟนๆหายคิดถึง ไม่ว่าจะเป็นเจมส์เรืองศักดิ์ โดมปกรณ์ลำ หลุยส์สกอต จอนนี่อันวา ลิฟสุพจน์ ออยธนา วอยเกรียงไกร
รวมถึงสองสาวเอิญจีรวรรณและแนนซี่นันทพร โดยงานนี้ทัพศิลปินพร้อมด้วยผู้บริหาร อย่างเนนสุภชัยนิลวรรณ
ก็เผยถึงความพิเศษของคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เห็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นในอดีตกลับมารวมตัวกันได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้
ซึ่งทุกคนต่างดีใจที่จะได้ขึ้นเวทีพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง รวมถึงแฟนเพลงพันธุ์แท้เองที่รอคอยจะได้ย้อนไปยังบรรยากาศที่คุ้นเคย
คอนเสิร์ตครั้งต่อไปที่จะรวมตัวน้องเนี่ยจะเป็นอีกเมื่อไหร่นะครับ

ใครที่รู้ตัวว่าเป็นสาวกแฟนพันธ์แท้
ก็เตรียมควักกระเป๋าจองบัตรและฟิตซ้อมวอร์มเสียงให้พร้อม
เพราะคอนเสิร์ตจะมีขึ้นเพียงสองรอบ